กู้ภัยโคราชที่บอกว่าตามต่อเพราะอะไร

โหใจถึงมากนะไปต่อยตำรวจ

แล้วโดนข้อหาอะไรเนี่ย

ใช่มาที่นี่เลยบ้านเลขที่เจ็ดสิบเก้าหมู่ที่สี่ตำบลในเมืองอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา
เจ้าหน้าที่ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะพร้อมด้วยหน่วยกู้ภัยสว่างเมตตาธรรมสถานจุดพิมายนะคะ
ได้เข้ากำจัดรังต่อหัวเสือบนต้นมะม่วงตรงนี้
หลังเจ้าหน้าที่เนี่ยได้รับแจ้งจากร้อยตำรวจเอกดำรงศรีทองอดีตข้าราชการตำรวจเกษียณบอกว่า
มีรังต่อหัวเสือเนี่ยสร้างความเดือดร้อนแล้วก็ต่อยคนในบ้านได้รับบาดเจ็บมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง
เจ้าหน้าที่ก็เลยใช้ถังแก๊สต่อกับท่อเหล็กอะค่ะแล้วจุดไฟเพื่อเผาทำลายรังต่อหัวเสือนะ
ต้องใช้ต้องใช้ไฟนะในการเผารังต่อนะคะคุณเหมือนรมควันให้มันมีควันควันควันแล้วต่อมันจะบินหนีออกไปแล้วก็ทำลายรัง
ใช้เวลาอยู่กว่ายี่สิบนาทีถึงจะสามารถกำจัดรังต่อหัวเสือได้หมด
สาเหตุที่ต่อหัวเสือเนี่ยบินมาทำรังเขาคาดว่าน่าจะมาจากช่วงหน้าร้อน
ก็เลยมาทำรังตามต้นไม้ใหญ่ที่มีร่มเงาต่อก็ร้อนเป็นเหมือนกันนะ
โอ้โหแล้วเล่นเผาอย่างนี้เลยอะ ก็ต้องใช้ไฟไงฮะเห็นไหม
ต่อมันจะได้บินออกไปแล้วเราจะได้ทำลายรังต่อได้นะคะ
ก็เจ้าหน้าที่ฝากเตือนชาวบ้านในพื้นที่ถ้าเกิดว่าพบรังต่อหัวเสืออยู่ในบ้านเรือนต้นไม้ใหญ่ที่ใกล้บ้าน
ไม่ควรที่จะใช้ไม้ตีหรือพวกยาเคมีแบบฟืดๆอะไปฉีด พ่นเอง ค่ะ
เพราะจะทำให้ต่อหัวเสือตกใจพอต่อตกใจทำไง
ต่อต่อยดิ เออต่อตกใจหูต่อยเลยสวนเลยอะ

ใช่มันก็จะบินเข้าไปทำร้ายคนทำร้ายสัตว์เลี้ยงได้
และก็จะทำให้ และถึงขั้น ได้รับบาดเจ็บ เสียชีวิตเพราะว่า
โยนผิดแต่เพื่อนแบบงงแบบคนเตรียมแล้วเพื่อน
ชงชงเป็นไหมมุกมุกเคยเคยดูตลกไหม
เวลามาไม่ได้มาแบบชงมาแบบให้ปิดเลยอย่างนี้มาแบบ
เราชงไม่ได้คือคนชงเนี่ยมันสำคัญคุณรู้ป่ะ
เวลามุกมันจะขำหรือไม่ขำอะไรอย่างนี้
เราต้องชงชงแบบปั้นให้เพื่อน
เข้าใจไหมเนี่ยทุกวันนี้ที่คุณเกิดและโด่งดังมาได้นี่เพราะอะไร

ฉีกสัญญาผมแล้วผมลาออกเลยได้ไหม

Record ไว้แล้วเออนุกกี้นุกกี้ว่างไหมพรุ่ง

ให้แจ้งเจ้าหน้าที่นะคะเขาจะมีวิธีการนะคะก็
จริงพวกตัวอ่อนของรังต่อหัวเสือในช่วงสภาพอากาศ

ไม่แนะนำให้รับประทานเพราะอาจจะทำให้ท้องเสียได้

อะไร ดูงู อะไรอะไร